ที่เราเล่าไปว่าไปพบศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมทาง
ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้าง
แล้วก็เหมือนมีคนเห็นว่ามีรถคันหนึ่งมาประกบ
สุดท้ายเนี่ยได้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
คนร้ายที่ก่อเหตุสองคนสองคนนี้เป็นญาติกัน
และคนที่ก่อเหตุเคยติดคุกกันทั้งคู่
ตำรวจบอกว่าคาดว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของยาเสพติด
เพราะจากข้อมูลที่ตำรวจได้มาผู้เสียชีวิตเอง
เขาก็มีประวัติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วคนที่ก่อเหตุสองคนก็เคยติดคุกคดียาเสพติดค่ะ
วันนี้นะคะครอบครัวได้นำศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปรดน้ำศพค่ะผู้เสียชีวิตคือนายบัญชาพรมสิริอายุสามสิบเก้าปี
หรือตั้มนะคะเป็นช่างสักลาย
ถูกคนร้ายประกบยิงเสียชีวิตนะคะ
นี่คือบรรยากาศการรดน้ำศพที่วัดพลับพลาจังหวัดจันทบุรี
แน่นอนนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
แม่ของผู้ตายค่ะคุณแม่บุญช่วยพลคิดอายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าพอรู้ข่าวว่าตำรวจจับคนร้ายได้แม่โล่งเลยนะคะ
แต่พอรู้ว่าคนร้ายชื่อนายน้อยแม่ก็เอ๊ะขึ้นมาเลย

คือหลังจากที่ลูกชายแม่พ้นโทษจากเรือนจำ

ลูกชายแม่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอโป่งน้ำร้อน
แล้วมีเพื่อนชื่อน้อย แม่ก็เลยสงสัยว่าอ้าวคนร้ายชื่อน้อย อ่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายก็มีเพื่อนชื่อน้อย
แล้วลูกชายก็เล่าให้แม่ฟังว่าน้อยเพื่อนผมเนี่ยแม่เป็นคนดี

ลูกชายยังยืนยันกับแม่ว่าเนี่ยนะถ้าคบกับน้อยเนี่ยนะ
ไม่มีทางที่ผมจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแน่นอน
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยขอให้บอกนะ
เดี๋ยวลูกจะไปยืมน้อยมาให้ แม่บอกแบบนี้ค่ะ ครับ
แม่บอกว่าตอนนั้นโอ้โหแม่อุตส่าห์โล่งใจสบายใจว่าลูกออกมาจากเรือนจำ
ลูกกลับตัวเป็นคนดีเจอเพื่อนดีอย่างน้อยนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าเอ๊ะสิ่งที่ลูกเล่าเนี่ยมันโกหกหรือมันยังไง
กลายเป็นเหตุฆาตกรรมแล้วคนก่อเหตุที่มายิงลูกแม่
ก็ชื่อนายน้อยอะค่ะ ถ้าไอ้น้อยโทรมาเนี่ยมันจะต้องรีบ เออแต่คนชื่อน้อยมาเพื่อนอะไรมันก็จะครับผมเดี๋ยวผมไปอะไร
คุณผู้ชมคะครอบครัวก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
นำพระสงฆ์สี่รูปนำได้สายสินดอกไม้ทูบเทียน
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
แม่ก็ได้กล่าวเชิญดวงวิญญาณลูกชายให้กลับไปที่วัดนะคะ
จุดตรงนี้ก็คือจุดที่พบศพนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายคนนึงค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่ผู้ตายจะถูกยิง

ไปรับสารภาพกับเขาว่าหลังจากพ้นโทษมา
ก็กลับไปค้ายาเสพติดอีกแล้วก็บอกว่าที่เขามีรถ
มีสมบัติมีนั่นมีนี่มีทุกอย่างได้เพราะไปค้ายาเสพติด
เพื่อนสนิทคนนี้บอกว่าระหว่างที่ผู้ตายเดินมาบอกเนี่ยนะ
ผู้ตายสีหน้าซีดเซียวเหมือนมีเรื่องอมทุกข์
แต่ไม่บอกรายละเอียดว่าเบื้องลึกเบื้องหลังไปมีเรื่องอะไรกับใครมานะคะ
ก็เลยคาดว่าผู้ตายน่าจะเหมือนกับถูกใครตามล่าอยู่
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ตายมายืมเงินแปดร้อยบาท
บอกว่าจะเอาไปเป็นค่ารถมากรุงเทพเหมือนกับจะหนีใครอะค่ะ
เนี่ยเขาก็มีคลิปที่เขาเคยอัดกันไว้นะฮะ
ใช่ค่ะบอกว่าเหมือนกับเพื่อนจะหนีใครมาขอเงินจะไปกรุงเทพอะค่ะ

แปดร้อย จนมารู้ข่าวอีกทีก็อ้าวเพื่อนโดนยิงตาย
ก็เลยมั่นใจว่าสาเหตุมันน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
จะไม่รบกวนเพื่อนอีกแล้ว ขึ้นหลังเสือแล้วลงยากแล้ว ครับ ตกใจไหมครับพอทราบข่าวเมื่อวาน ช็อกเลย สั่นเลยอะเพราะว่า ย้อนไทม์ไลน์ที่ว่าเขามาคุยกับเรานี่มัน
คล้ายว่าเหมือนแบบมาสั่งเสียมาอะไรเป็นครั้งสุดท้าย
รักกันก็ยิงกันไม่ได้ถ้าไม่ใช่เรื่องธุรกิจด้านมืด
นี่ฮะแล้วก็ล่าสุดนี่ไปจับมาได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เจ้าหน้าที่ สืบทราบจนแน่ชัดว่าใครคือคนร้าย

ตรงจุดนี้นะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา

ดำเนินคดีจำคุกอยู่สิบเอ็ดปีเพิ่งพ้นโทษออกมา

นี่ฮะคือฉายาจารย์น้อยปืนโตเนี่ย
เขาบอกว่าก็ได้มาจากเรื่องที่เคยติดคุกอยู่ในคุกอะไรพวกนี้นะครับ

หรือว่าในแหวงอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้
นะครับเคยติดคุกคดียาเสพติดเหมือนกัน
และทั้งสองคนนายน้อยกับนายแหวงเป็นเพื่อนกันนะครับท่านผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โยต้าวีออสสีบรอนทองนะครับ
ซึ่งเป็นรถที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนใช้ขับมาก่อเหตุ

เพราะว่าจุดเกิดเหตุนี่ก็แม้จะห่างไกลจากบ้านผู้คนเนี่ย
แต่พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาดูกันนะครับ
ทำแผนจุดเดียวคือจุดที่ยิงนะครับ
คือตลอดการทำแผนนี่คนร้ายนี่มีสีหน้าแบบเรียบเฉยมาก
ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะครับ
ใช้เวลาอยู่สักห้านาทีนะครับ
สพทุ่งเบนจาก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
พลตมตรีจรรย์จิตเจือจุน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม
ตอนนี้รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับ
บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยปมเหตุในการก่อเหตุนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่ามาจากการหักหลังเรื่องยาเสพติด
ตัวผู้ตายเองก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดนะฮะ

ผู้ต้องหาเองทั้งสองคนก็เคยถูกจับติดคุกคดียาเสพติด
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาเหมือนกันเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
เพราะว่าคงไม่ได้มีแค่สามคนนี้แน่ใช่ไหมฮะ
ค้ายาเสพติดคงไม่ได้อยู่กันแค่สามคนนี้นะครับ
ต้องขยายผลต่อนะครับจากคำให้การของนายแสวงนะครับ
บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้ ขับรถคันที่ก่อเหตุนี่แหละ
รถยนต์เนี่ยนะฮะเป็นรถของตัวเองนะครับของนายแสวง
จากบ้านนะครับที่อำเภอโป่งน้ำร้อน
ไปรับนายน้อยผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่บ้าน
นายน้อยบอกว่าจะไปทำธุระก็ขับรถผ่านสี่แยกทับไซ
โป่งน้ำร้อนเพื่อไปเติมน้ำมันก่อน
มน้ำมันที่ปั๊มห้าร้อยบาทนายน้อยเป็นคนจ่ายเงิน หลังจากนั้นก็ขับรถไปตามเส้นทางโป่งน้ำร้อนไปถึงแยก วังแซมนะครับ แล้วก็จอดรถซื้อน้ำที่ร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
นายน้อยเนี่ย บอกว่าให้ขับรถไปต่อไปที่แยกแก่งหางแมว
แสวงบอกว่าตอนนั้นเห็นนายน้อยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
อยู่บนรถ จากนั้นไม่นานมีผู้ชายขี่จักรยานยนต์ผ่านไปนะครับ
นายน้อยบอกว่าให้ขับรถตามจักรยานยนต์คันนี้ไป
แต่ขับห่างนะเอาให้เห็นสักระยะราวหนึ่งร้อยเมตร
แต่ไม่ยอมบอกว่าให้ขับตามไปทำไม
นายแสวงบอกว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับที่อำเภอท่าใหม่
นายน้อยเนี่ยลดกระจกรถลงแล้วหยิบปืนขึ้นมา
แล้วยิงใส่ผู้ตายสองนัด นี่ฮะแล้วจักรยานยนต์เขาก็ล้มลงข้างทาง
ตัวนายแสวงก็ขับรถต่อไปอีกสักสองกิโลเมตร
นายน้อยก็บอกว่าให้เขาจอดนะแล้วก็หลบหนีไป
ก่อนจะสั่งให้เขาเนี่ยเอาเสื้อที่ใส่อยู่ฮะเป็นเสื้อแขนยาวสีแดงตอนนั้นนะฮะที่ใส่ไปเนี่ย
ให้เอาเสื้อไปเผาทิ้งด้วยนี่ครับ
น้อยที่เป็นคนลงมือยิงเนี่ยอ้างว่าปมเหตุทั้งหมดมาจากเรื่องส่วนตัว
ไม่ใช่เรื่องยาเสพติด แต่นายแสวงบอกเรื่องยาเสพติด
ใช่ นี่ฮะตำรวจบอกว่า ไปเจอคือนายน้อยเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
บอกว่าไปเจอผู้ตายโดยบังเอิญที่ถนนในเขตอำเภอแก่งหางแมว
ขับรถตามไปเรื่อยถึงจุดเกิดเหตุรถกระจกฝั่งคนขับ
ข้างคนขับรถกระจกลงที่นายน้อยนั่งอยู่นะครับ
แล้วใช้ปืนยิงใส่เขาเขาก็เสียหลักล้มลงข้างทางเสียชีวิต
แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าหนีไปทางอำเภอโป่งน้ำร้อนซึ่งเป็นบ้านพัก
ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดครับกล้าพูดเลยครับ เป็นเรื่องกับ คำพูดมากกว่าครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เขาพูดอะไรสักที ด่าได้ด่ากันครับ ด่าด่าด่าพ่อด่าแม่เราด้วยนะครับ ครับ ด่าว่าอะไรบ้างพี่ ด่าต่อหน้าเลยเหรอ ตอนไหนครับ ตอนตอนตอนตอนจะเกิดเหตุครับ
ตอนเกิดเหตุแสดงว่าเราเคยเจอกันมาก่อนก่อนที่จะมา
ครับ ไม่ใช่ครับบังเอิญครับบังเอิญ เจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มีการด่าทอกันเหรอครับ ครับ
ครับเรื่องยาไม่มีครับ แล้วเคยทำร่วมกัน ไม่เคยครับ ไม่เคย ไม่เคยครับ
ไม่เกี่ยวเรื่องยาเสพติดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนพบว่าคนร้ายกำลังขับรถไล่ตามผู้ตายจริงจริงนะฮะอ่า
ก็ขี่รถเนี่ยห่างกันสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
จักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้ากับรถที่ตามมานี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ตามที่นายแหวงคนขับบอกเลย บอกนายน้อยบอกให้ขับตามไปห่างนะ
สักร้อยเมตรนี่ครับก็เลยไล่ติดตามต่อนะครับ
จนไปรู้แหล่งกบดานซ่อนตัวของผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็รู้ว่าคนก่อเหตุเป็นใครนะครับซึ่งมีประวัติผัวพันธ
คดียาเสพติดทั้งคู่นะแล้วก็ชอบทำตัวแบบมีฐานะนะครับ
เต็มตัวลักษณะทำตัวเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่ในพื้นที่
บ้านวังกระแพรที่อำเภอโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีนะครับ
ตำรวจก็วางแผนเข้าไปจับกลุ่มตัวนะฮะนายน้อยกับนายแสวงนะครับ
จังหวะนั้นเนี่ยโผล่มาที่สพพื้นที่สพโป่งน้ำร้อนพอดี
ไปเยี่ยมรุ่นน้องที่ถูกจับ แล้วก็ถูกคุมตัวในโรงพัก ค่ะ
คือตอนตำรวจกำลังวางแผนอยู่เนี่ย คือยังมาเยี่ยมรุ่นน้องฮะ
ที่ถูกคุมตัวที่สพโป่งน้ำร้อน คือคงไม่คิดว่าตำรวจจะรู้ว่าเราก่อเหตุ
ไม่คิดว่าจะโดนจับ คงเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่แบบไม่ค่อยมีบ้านคน
ขับรถตามเข้าไปห่างห่างแล้วก็ยิงเขา แต่มีคนให้ข้อมูลไง
คนเห็นว่ามีรถคันหนึ่งตามประกบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต

นี่แล้วยังไปเยี่ยมรุ่นน้องที่ถูกจับที่โรงพักสภโป่งน้ำร้อน ค่ะ
ตำรวจบอกโอ้โหนี่ฮะก็เลยติดตามฮะ
สืบสวนสอบสวนจนรู้ว่าเอ้านี่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเอารถกระบะแต่งซิ่งเชฟโลเล็ต
นะป้ายทะเบียนด้านหลังไม่ติดติดแต่ด้านหน้าเนี่ย
มานะตำรวจก็ไล่สืบต่อสืบไปสืบมาเอ้า
นี่เป็นคนขับรถเก๋งวีออสคันนั้นด้วยนี่
รถคันนั้นเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านเพื่อนนะครับที่บ้านดงจิกอำเภอโป่งน้ำร้อน
ก็เลยไปจับกลุ่มตัวนะฮะพบหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
รถคันที่ขับไปก่อเหตุคันที่ขับไปเยี่ยมเพื่อนที่ถูกจับคดียาเสพติด
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ ไปยิงเขาตายมา ค่ะ
ยังไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพัก สุดท้ายถูกจับจนได้นะครับ
นายสมศักดิ์หรือว่านายน้อยจาน้อยปืนโตเนี่ย
กับนายแสวงนะฮะที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาตามนี้เลยนะครับ ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนวันนี้ทำแผนแล้วนะครับ
พรุ่งนี้จะพานำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อไปนะครับ